เรื่องผลกระทบต่อทางด้านเศรษฐกิจโลกกันบ้างนะครับ
เหตุจากการที่อิราเปิดฉากโจมตีฐานทัพสหรัฐในอีรักษ์
ก็ทำให้ทั้งราคาทองราคาน้ำมันแล้วก็หุ้นในตลาดโลก
รวมถึงในบ้านเราผันผวนหนักในช่วงเช้านี้นะฮะ
เมื่อเช้านี้เนี่ยนะคะโอ้โหคือตลาดหุ้นในประเทศ
เปิดตลาดแบบติดลบนะคะ สิบสี่จุดเจ็ดสี่ จุด
ส่วนราคาทองเนี่ยพอเปิดตลาดมาก็ปรับตัวขึ้นบาทละ สามร้อยห้าสิบ นะคะ
นี่เป็นบรรยากาศที่ร้านทองเยาวราชช่วงนี้ก็คึกคักมากเป็นพิเศษค่ะ
คุณผู้ชมเพราะว่าราคาทองเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาบาทละสามร้อย
นี่นับเป็นครั้งที่สองในรอบสัปดาห์นะคะที่ปรับขึ้นแรง
ก็เลยทำให้คนเนี่ยแห่นำทองคำแท่งทองคำรูปพรรณต่างๆที่เคยซื้อเก็บเอาไว้ก่อนหน้านี้เอามาขาย เช้านี้ค่ะราคาทองคำแท่งเนี่ยรับซื้อเข้าบาทละ ครับ
สองหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ ส่วนขายออกเนี่ยนะคะบาทละ
ส่วนราคาทองรูปภัณฑ์รับซื้อเข้าบาทละ

หลังจากที่ราคาทองในตลาดโลกก็ทะลุแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออน
คือตอนนี้อยู่ที่แตะระดับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าจุดสี่เจ็ด ดอลลาร์
ต่อออนซ์แล้วนะครับก็เรียกว่าทั้งราคาทอง
แล้วก็ราคาน้ำมันดีดตัวสูงขึ้นอย่างมากนะครับ
มาดูเรื่องของตลาดหุ้นกันบ้างนะครับ
ตลาดหุ้นไทยเปิดตลาดเช้านี้เนี่ยติดลบไปนะฮะลบ
ส่วนราคาน้ำมันในตลาดโลกพุ่งขึ้นร้อยละสี่นะครับ
แตะอยู่ที่ระดับ หกสิบห้าจุดห้าเก้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรล
เรียกว่าสูงสุดนับตั้งแต่เดือนเมษายนเมื่อปี สองพัน
อันนี้เป็นราคาสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสนะครับ

ในเรื่องของผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะครับ
นายสุเชษสุขแท้บรองกรรมการผู้จัดการ
วิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์เอเชียเวลส์
แนะนำจับตาข่าวอย่างใกล้ชิด
ว่าวันนี้จะมีท่าทีการตอบโต้จากสหรัฐทันทีต่ออิราณหรือไม่
ซึ่งอาจจะทำให้หุ้นราคาทองผันผวนอีกรอบ
และอาจทำให้ภาวะเศรษฐกิจโลกชะลอตัวยิ่งกว่าเดิมด้วยนะครับ
นี่คือสถานการณ์โลกที่เรารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ